สมเด็จพระสังฆราชมีพระนามเดิมว่าสาพระสังฆราชพระองค์ที่เก้า
ซึ่งเป็นสามเณรปริญญาเอกรูปแรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ด้วยทรงสอบปริญญาธรรมเก้าประโยคได้ขณะที่
ยังเป็นสามเณรในพระชนมายุเพียงสิบแปดปีเท่านั้น
แม้ว่าท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชสา
ได้ศึกออกเป็นคาราวาสแล้ว

เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ

ให้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชสา
อุปสมบทใหม่เป็นครั้งที่สอง
และเข้าแปรพระปริยติธรรมใหม่
พระองค์ทรงแปลได้ถึงเก้าประโยค
ซึ่งเป็นที่พอพระราชหฤทัยของรัชกาลที่สี่เป็นอย่างมาก
ถึงกับได้ส่งตั้งฉายาว่า
พระมหาสาปรริญญาสิบแปดประโยค ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา